วันนี้กรกตเข้าพบกับกรรมการร่างรัฐมนูญนะครับ
เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญ
นั่นก็คือกฎหมายว่าด้วยพักการเมือง
ยืนยันนะครับว่าสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้นั้น
ต้องการทำให้พักการเมืองนั้นเข้มแข็ง
ไม่ถูกนายทุนครอบงำและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติครับ
นายสมชัยศรีสุธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกตเข้าพบประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่ากรทเพื่อชี้แจงรายละเอียด
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
โดยย้ำว่ากกตได้ออกแบบกฎหมายภายใต้หลักการ สาม ข้อ
คือทำให้พักการเมืองเป็นสถาบันที่เข้มแข็ง ผ่านการเสียค่าบำรุงพรรคจากสมาชิก
ทำให้การเลือกสอสอมีคุณภาพปราศจากการชี้นำของนายทุน
และทำให้นโยบายของพรรคการเมืองทำได้จริงครับ
ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
บอกว่าการให้กรกตชี้แจงวัตถุประสงค์ของร่างด้วยตัวเอง
เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดในรายละเอียด
โดยส่วนตัวมองว่าสิ่งที่เปลี่ยนคือการตั้งพักการเมือง
ที่จะทำได้ยากขึ้นดำรงอยู่ยากขึ้น
ซึ่งยอมรับว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
แต่คงไม่มีข้อเสนอที่เกี่ยวกับการลงโทษรัฐบาล
หากไม่สามารถทำตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาได้ครับ
ไปไกลถึงขนาด ว่าถ้าแถลงแล้ว ทำไม่หมดแล้วจะโดนลงโทษเนี่ย หมดนะ เพราะว่า เวลาแถลงนโยบายมันก็ จะแถลงกันไปเรื่อยๆ ที่ไหนๆก็เหมือนกันอย่าง เมื่อคืนนี้ฟัง ในทรัมป์ก็เขาแถลง ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ
แล้วสี่ปีมันจะทำหมดหรือเปล่า
ส่วนกฎหมายลูกอีก สาม ฉบับที่กกตจะดำเนินการต่อจากนี้
ก็คือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จะนำส่งให้กับกรทพิจารณาในวันที่ สิบสาม กันยายน
ส่วนฉบับอื่นจะทยอยส่งวันที่ ยี่สิบ กันยายน
และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ